ไปดูเรื่องของการเล่นน้ำกับเด็กเนี่ยเอาจริงเป็นของคู่กัน
แยกกันไม่ออกต้องยอมรับก็ชอบเล่นน้ำกัน
แต่ก็อันตรายนะเด็กเล่นน้ำถ้าเล่นลำพังนะ
ใช่ค่ะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเดี๋ยวจะเกิดเหตุสลดขึ้นมานะคะ

คือที่จังหวัดอ่างทองเป็นเหตุสลดเกิดขึ้นกับเด็กชายวัยสิบขวบ
ที่ลงไปเล่นน้ำกับเพื่อนและสรุปก็จมน้ำหายไป
ชาวบ้านบอกจุดนี้เป็นวังน้ำวนมีต้นไสขนาดใหญ่ด้วย
เชื่อว่าน่าจะเป็นอาถรรพ์สิ่งลี้ลับมาเอาชีวิตเด็ก
เพราะว่าก่อนหน้านี้จุดนี้แหละค่ะเคยมีเด็กเสียชีวิตมาแล้วเมื่อปีก่อน
คาดว่าอาจจะเป็นตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
และวินาทีที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นวินาทีแห่งการไปช่วยเหลือนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ชุดประดาน้ำลงไปงม
ค้นหาร่างของเด็กชายวัยสิบขวบ
คือจมน้ำเสียชีวิตตรงนี้
พอพบร่างก็นำขึ้นมาจากน้ำท่ามกลางพ่อแล้วก็แม่ของเด็กรวมทั้งชาวบ้านมามุงดูเหตุการณ์
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเย็นวานนี้ค่ะตอนสักประมาณห้าโมงเย็นได้
ตำรวจสภโพทองเขารับแจ้งว่ามีเด็กชายวัยสิบขวบจมน้ำอยู่ในแม่น้ำน้อย
ซึ่งริมตลิ่งเนี่ยมีต้นไทรขนาดใหญ่ต้นเมื่อสักครู่นี้อยู่ในพื้นที่หมู่หกตำบลอ่างแก้วอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง
จากนั้นกู้ภัยชุดประดาน้ำมูลนิธิร่วมกตัญญูก็ลงไปค่ะ
ร่วมกันลงไปค้นหาเด็กชายคนนี้งมค้นหาอยู่สักประมาณยี่สิบนาทีก็พบร่างเด็ก
อยู่ในสภาพสวมกางเกงขาสั้นไม่สวมเสื้อเป็นเด็กนักเรียนชั้นป สี่โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่นะคะ
หลังพบร่างแม่แล้วก็ยายร้องไห้เสียใจมาก
โดยเฉพาะนางทองดีสุดบรรทัศน์ยายของเด็กเนี่ยหมดแรงซุดตัวลงกับพื้นเลยนะคะ
เล่าทั้งน้ำตาบอกว่าเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมารับหลานชายมาอยู่ที่ห้องเช่า
คืออยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุ หลังเลิกเรียน วันเกิดเหตุเนี่ยเดินตามหาหลาน ค่ะ
หายังไงก็ไม่เจอก่อนจะมีเพื่อนของหลานชายวิ่งมาบอกว่า
หลานชายไปเล่นน้ำแล้วก็ลอยออกไปกลางแม่น้ำแล้วก็จมหายไปต่อหน้าต่อตา
ยายรีบวิ่งไปเลยนะคะรีบวิ่งไปช่วยหาคนไปช่วย
สุดท้ายไม่ทันแล้วนะคะน้องจมน้ำเสียชีวิตไปแล้ว
ไปสอบถามแม่ค้าขนมจีนที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุชื่อว่านางยุพินสุวรรณาอายุห้าสิบเจ็ดปี
เขาบอกว่าจุดเกิดเหตุจุดนี้เป็นวังน้ำวน แล้วก็มีต้นไทรอาถรรพ์อยู่ริมตลิ่ง
เจ้าที่เนี่ยแรงมาก บริเวณนี้เคยมีผู้เสียชีวิตจากเหตุจมน้ำมาแล้วบ่อยๆ
ปีก่อนก็มีคนจมน้ำจุดนี้เหมือนกันเชื่อว่าเป็นตัวตายตัวแทนกันนะคะ
หลังนำร่างของเด็กขึ้นมาบนฝั่งแล้วนะคะแพทย์ก็เข้าไปชันสูตร
เมืองต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย

ญาติก็ไม่ได้ติดใจสงสัยถึงสาเหตุการเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ก็เลยมอบร่างให้ครอบครัวนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ